คุณผู้ชมครับตามที่เราได้เห็นข่าวต่างในโซเชียลที่มีการแชร์กันว่า
มีคนงานในโรงงานทูน่ากระป๋องติดเชื้อรวดเดียวเก้าร้อยคน
จริงหรือไม่จริงคำตอบคือจริง
แต่ต้องอธิบายแบบนี้ว่าเขาบอกว่าเขามีการทยอยรายงานไปแล้วเป็นรายวันไป
อย่างที่เราเห็นว่าสมุทรสาครเดี๋ยวห้าร้อยเดี๋ยวเจ็ดร้อยสามร้อย
อันนี้คือเก้าร้อยมันกระจายไปแล้วไปอยู่แต่ละวันบวกไปแล้ว
ก็เลยไม่มีการรายงานว่าตุ้มเดียวคือเก้าร้อยคนไม่ใช่
เพราะว่าค่อยตรวจแล้วก็รายงานว่าเจอไป
ยืนยันว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงจากทางด้านของกรมควบคุมโรค

แพทย์โอภาษการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรค
เขาชี้แจงเรื่องนี้เพราะว่ามันมีข่าวเยอะในโซเชียลแชร์ไป
คนก็ตกออกตกใจเฮ้ยจริงหรือไม่จริง
มันเป็นยอดขนาดนั้นเลยเหรอนะฮะ
เขารายงานเมื่อวานนี้เขาบอกว่า
ยืนยันว่ากระแสข่าวที่พบว่าพนักงานโรงงานทูน่ากระป๋องที่สมุทรสาคร
ติดโควิดสิบเก้า เก้าร้อยกว่าคนเป็นเรื่องจริง

ในแพทย์โอภาษย์อธิบายแบบนี้ว่า

คนงานในบริษัทพัทยาฟู้ดประเทศไทยจำกัด
บริษัทผลิตและจำหน่ายอาหารทะเลและอาหารกระป๋อง

ผลคือว่าผู้ติดโควิดสิบเก้าปรากฏออกมาเก้าร้อยสิบสี่คน
โดยส่วนใหญ่ไม่แสดงอาการ
ก็มีการรายงานตัวเลขนี้ไปแล้ว สองสาม วันที่ผ่านมา

จังหวัดเองก็เลยมีการแถลงว่าเดี๋ยวเจ็ดร้อยบ้างห้าร้อยบ้าง

หลังจากตรวจพบเชื้อก็มีการแยกผู้ติดเชื้อออกจากกลุ่มคนป่วยทันที

เอาคนป่วยไปส่งโรงพยาบาลสนามที่โรงงาน
มีการแยกพื้นที่เอาไว้เป็นที่เรียบร้อย
ส่วนที่หลายคนกังวลว่าแล้วอย่างนี้

เราไปซื้อทูน่ากระป๋องยี่ห้อนี้มากินได้หรือเปล่า

แล้วตอนนี้หลายคนกักตัวอยู่ที่บ้านนะคะ
อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติก็กินในพวกนี้แหละ
ก็ไปซื้ออาหารกระป๋องจากซูเปอร์มากิน

คุณหมอยืนยันกินได้ไม่ต้องกังวล
ทำไมถึงกินได้ไปฟังเสียงคุณหมอชัดนะครับ
อีกประการหนึ่งที่พี่น้องประชาชนกังวล
แล้วก็สอบถามมาว่าแล้วผลิตภัณฑ์อาหารกระป๋องแปรรูปที่เขาทำเนี่ย
สามารถบริโภคได้ไหมนะครับ
ก็คงนำเรียนย้ำว่า โรงงานที่เขาผลิตอาหารกระป๋องเนี่ย
เขาจะมีมาตรการการฆ่าเชื้อทุกอย่างอยู่แล้วนะครับ
มีการใช้ความร้อนมีการบรรจุผลิตภัณฑ์อย่างดีได้มาตรฐานนะครับ
ความร้อนที่เขาใช้ในการผลิตสินค้าของเขาสามารถฆ่าเชื้อ
ไวรัสโควิด สิบเก้า หรือเชื้อโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ได้เป็นอย่างดี
รวมทั้งจุดไหนที่มีคนงานที่ติดเชื้อ

แล้วล้างมือล้างไม้ล้างมือให้สะอาดล้างกระป๋องให้สะอาด
แล้วก็ไปทำอาหารให้มันร้อนก่อน
ใช่แล้วคือทูน่าที่มันอยู่ในกระป๋องเนี่ยมันผ่านความร้อนมาแล้ว
ในกระบวนการการผลิตแล้วถูกบรรจุอยู่ในกระป๋องแล้ว
เชื้อโควิดมันคงไม่เล็ดลอดผ่านกระป๋อง

เป็นหนึ่งหน้ากระดาษยาวใจความหลักที่เราเอาออกมาให้ฟังก็คือว่า
สั่งหยุดผลิตในพื้นที่ที่พบเชื้อไปแล้วนะครับ
หลังพบคนงานติดโควิดพร้อมดำเนินการล้างฆ่าเชื้อทำความสะอาดทั้งหมดแล้ว
ตามมาตรการของกรมควบคุมโรค พนักงานกลุ่มที่เสี่ยงก็กักตัวแล้วสังเกตอาการคนที่ติดเชื้อก็ไปอยู่ที่โรงพยาบาลสนามเป็นที่เรียบร้อยนะครับครับ
อันนี้ก็ทำให้คุณผู้ชมน่าจะวางใจได้ระดับหนึ่งนะครับ